ชื่นชมน้ำใจลุงเปี๊ยกจริงค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูลุงเปี๊ยกคือใคร
ลุงเปี๊ยกเนี่ยเป็นอดีตลูกจ้างโรงงานกระดาษแล้วตอนนี้ลุงเปี๊ยกนะจะแปดสิบแล้ว
แต่นี่คือสิ่งที่ลุงเปี๊ยกทำค่ะออกมามาโบกรถไปทางนี้พอก่อนทางนี้ไป
ทำแบบนี้คุณตั้งแต่ช่วงเที่ยงแดดเปรี้ยงไปจนถึงเย็นเลย
โอ้โหนี่เรียกว่าจิตอาสาโดยแท้นะ
สุดยอดค่ะลุงเปี๊ยกชนะทองอ่อนนะคะอายุเจ็ดสิบแปดปี
นี่กำลังโบกรถอำนวยความสะดวกให้ ตรงนี้ก็คือสี่แยกร่มแฝกบนถนนพัฒนาการ
ระหว่างสารกลางจังหวัดกาญจนบุรีไปไฟแดงจงเจริญในเขตเทศบาลเมืองอะค่ะ
นักข่าวคุยลุงเปี๊ยกมามาดื่มน้ำก่อนพักก่อนไหนเล่าให้ฟังซิ
ลุงบอกอ๋อลุงอยู่ที่ชุมชนสัมพันธ์นิเวศนี่แหละ
โบกรถแบบนี้มาหกปีแล้วโบกตั้งแต่ช่วงเที่ยง
ไม่นั้นก็บ่ายสามยาวไปจนถึงห้าหกโมงเย็นโน่น
ตรงนี้นะรถไฟตัดผ่านมีทางรถไฟผ่านไง
รถไฟผ่านบางทีไม้กั้นมันไม่ได้ยกขึ้นให้เอาลุงก็มาช่วยนั่นแหละ
ไม่ได้ได้ค่าจ้างอะไรหรอกตั้งใจมาทำ
พูดง่ายคืออำนวยความสะดวกให้พวกรถ
เวลานั้นมันแบบคล้ายมันค้างอะมันไปไม่ได้มันติดนะ
ตัวนี้มันไม่มีสัญญาณไฟแดง ไม่มีครับ
ลุงก็มาโบกช่วงกี่โมงถึงกี่โมงครับ มาก็ประมาณ
บางทีก็เที่ยงครับถึงบ่ายสาม

อ๋อเราทำด้วยจิตอาสาของเราเอง ครับผม
คนแถวนั้นเขาจะเรียกลุงเปี๊ยกตาเปี๊ยกขอบคุณมากนะ
ที่มาช่วยดูแลและคอยสอดส่องด้วยนะ
ใครจะลักไก่จะแอบแบบว่าข้ามทางรถไฟ
ตอนที่ไม้กั้นลงลุงเปี๊ยกบอกเอ้ยไม่ได้
นี่ลุงเปี๊ยกมาช่วยโบกวันจันทร์วันพระฤหัสวันเสาร์
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้คนที่อยู่แถวนั้น
เขาก็ชื่นชมลุงเปี๊ยกตะเปี๊ยกกันมานะคะ